ไปดูดีกว่าคุณชนะเวลาเราเรียนลูกเสือ
เดี๋ยวเราต้องมีเรียนแบบท่าทางของสัตว์

ขึ้นอันเนี้ย เราก็ลืม ถ้าพูดถึงลิงก็ต้องพาไปที่จังหวัดนี้เลยลพบุรี เพราะว่าเขามีกิจกรรมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิง ลิง ลิงลิงลิง จ้า
นี่ครับตึงตึงตึงเราก็จะรู้ทันทีว่าอยู่ที่พระปางสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ทำไมถึงกลัวตอนนั้นก็มีรถไฟ
๑๙๓๓กือเหรอครับใกล้เลยเออ

แล้วที่พาไปที่จังหวัดลบบุรี
เขามีการเลี้ยงโต๊ะจีนลิงอีกแล้ว

ใช่ครั้งนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สามสิบเอ็ดแล้วนะทั้งสองท่านแล้วคุณผู้ชมได้ดูก็มีโอกาสลองไปเที่ยวกันดูนะครับ
เขาจัดงานนี้อย่างที่บอกครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้วเขามีชื่องานที่เก๋ไก่มากนี่ทาซานมังกี้ปาร์ตี้ปาจิงโกะ
แต่งานใหญ่ ใช่นี่ครับ
สนอกสนใจกิจกรรมในครั้งนี้มากมายมากันเพียบเลยครับ

โบกไม้โบกมือภายในงานนี้ด้วย

แล้วนี่เห็นไหมมีรถฟงรถไฟอย่างที่ผมบอกนะครับ

ไปดูภาพบรรยากาศนะครับว่ามีผลไม้อะไรกันบ้าง

พอปล่อยลิงลงมากินแล้วเท่านั้นแหละ

มังกี้ เออนี่แหละครับเห็นไหม
แล้วก็ลิงได้กินกันอิ่มน้ำสำราญ
มาหมดครับแตงมงแตงโมส้ม สับปะรดก็มี
มีทุกสิ่งอย่างให้เลือกสรรแล้วดูดีมีลูกเชอรี่ด้วย
ที่บอกมีผลไม้เมืองนอกด้วยนะ
ระดับพรีเมียมที่พรีเมียมแบบนี้ว่า
เพราะว่าคนจัดก็คือคุณพี่ยงยุทธ์
คนนี้เขาได้ฉายาว่าเจ้าพ่อลิงแห่งลบบุรี
พี่แกนำรถตู้มาดัดแปลงเป็นโต๊ะอาหารให้กับโต๊ะจีนลิงให้กับลิงเนี่ยนะครับ
จำนวนสามคันเต็มแล้วมีบันไดให้ติดเอาไว้ข้าง
เพื่อให้ปีนป่ายขึ้นไปได้อย่างง่ายดายสำหรับเจ้าลิงนะครับ
นี่ไงลิงเหมือนเล่นฐานลูกเสือเหมือนกันเนาะ ปีนป่ายเนอะ
ก็ถือว่าสร้างสีสันแหละนะในจังหวัดลพบุรี เรียกนักท่องเที่ยว ค่ะ
แล้วก็สร้างให้เศรษฐกิจในจังหวัดลบบุรีคึกคักมากขึ้นนะ
คือการจัดงานแบบนี้มันดีมันดีในหลายมุมหลายด้านจริง
นอกจากจะให้เจ้าลิงได้อิ่มน้ำสำราญแล้วนะครับกับการได้ทานผลไม้
นักท่องเที่ยวเขาก็ชอบไม่ ว่าจะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ค่ะใช่
ชาวต่างชาติบางคนเขาจัดทัวร์มาเพื่อมาดูกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยนะ
มาดูลิงกินบุฟเฟ่ เออเพราะในประเทศเขาไม่มี
ส่วนใหญ่สัตว์อะไรพวกนี้มันจะอยู่ในสวนสัตว์แต่ของเราเนี่ยเห็นไหมปล่อยข้างนอก
ลิงทั้งเมืองเลยต้องมารวม เมืองลิง ใช่ถูกต้องลพบุรีเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ